หลังเจ็ดพักร่วมฝ่ายค้านได้เดินสายรณรงค์เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
โดยไปเปิดเวทีสามจังหวัดที่เชียงใหม่มหาสรคามและชนบุรี
ล่าสุดตัวแทนเจ็ดพักการเมืองฝ่ายค้านได้เดินสายพบปะกับสื่อมวลชน
เพื่อพูดคุยรับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องนี้

ตัวแทนเจ็ดพรรคฝ่ายค้านยังคงยืนยันวัตถุประสงค์เดิม
ที่จะผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลทั้งฉบับ

เห็นว่ากุญแจดอกสำคัญในการแก้ไขรัฐธรรมนูล
คือเปิดประตูให้มีการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูลหรือสสร.

เพราะเชื่อว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด
ละเอียดไม่ได้ ก็ในหลายประการนักการเมืองไม่ชอบเกือบจะไม่เอาด้วยซ้ำไป ถ้าไม่มีธงเขียว มาจากสนามหลวงมานะฮะ เพราะฉะนั้น เอสสรมาเนี่ยไม่สำเร็จนะครับ ใช่ ใช่ ใช่

การแก้รัฐธรรมนูลต้องไม่ใช่วาระที่ถูกขับเคลื่อนโดยฝ่ายค้าน
แต่เวลานี้จำเป็นต้องเร่งรณรงค์ให้สังคมเห็นว่า

มีปัญหากับประชาชนในทุกชนชั้นอย่างไร
สำหรับหน่อยเนี่ยลงพื้นที่มากนะ แต่ว่าสังคมมันร้อนพอ แต่มันยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ถามว่าศักยภาพเจ็ดพรรคนำให้เกิดอย่างนั้นได้ไหม เกิดการเรียกร้องการแก้รัฐธรรมนูญได้ไหมนำได้ แต่เราไม่อยากเป็นเจ้าภาพ นะ เราไม่อยากเป็นเจ้าภาพแล้วแต่เชื่อว่า
ไม่ว่าจะเกิดปี สามห้า ไม่ว่าจะเกิดปี สี่สิบ
ล้วนเกิดจากเสียงของประชาชน
ไม่ได้เกิดจากผู้นำทางการเมืองอยากแก้ทั้งนั้นนะพี่
แล้ววันนี้เนี่ยความยากลำบากมันมากกว่าปี

แต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกกดทับ
เราน่าจะได้เห็นการพูดคุยเรื่องรัฐธรรมนูญ
จะเข้มข้นมากขึ้นเมื่อเปิดสมัยประชุมสภา

การศึกษาเรื่องการร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
พอเปิดประชุมสมัยครั้งหน้าแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรามันคงจะได้พูดคุยในลงในรายละเอียดว่า
อะไรก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะไปถึงสสรผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยจะเปิดพื้นที่ที่ชอบธรรมมากกว่าที่เจ็ดพรรคจะไปเสนอธง

ดังนั้นผมคิดว่าให้เป็นหน้าที่พอมันมีมีสภาชัดเจน
แล้วไปเถียงกันตรงนั้น เปิดประตูให้กว้างมากที่สุด
การเดินสายพบสื่อมวลชนของเจ็ดพักฝ่ายค้านครั้งนี้
เป็นเหมือนการแสดงจุดยืนให้ชัดเจนมากขึ้น
ว่าอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ประเทศเดินหน้าไม่ได้
มีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากรัฐธรรมนูล
และเป็นเรื่องที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน
ไม่แพ้ปัญหาปากท้องของคนทั้งประเทศ
หากไม่เริ่มต้นนับหนึ่งในวันนี้
แรงกดดันอาจเปลี่ยนเป็นความไม่พอใจ
จนกลายเป็นวิกฤตครั้งใหม่ของประเทศ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน